ช่วยโปรโมทละครสุดฤทธิ์นะคะในคลิป ก็ก็ถือว่าแบบน่ารัก

อะไรอย่างเงี้ ยค่ะ ใช่ ไม่ เออจริงจริงๆเขาตั้งใจทำเองไหมคะหรือว่าเราแบบว่าช่วย

เออทำไมต้องเต้นด้วยอะคะ
ไม่ใช่บังเอิญเหมือนกับว่าเราเราเหมือนกับว่าไปถ่ายรายการอะไร
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคลาสที่แบบครูหยกเขาเขาก็สอนพี่หยกอะเออที่สนิทกัน
เขาก็เป็นคนเต้นเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีว่าเหมือนเขาก็อยู่แถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลายเป็นว่าเขาเต้นเก่งกว่าเราอีกอะ
แล้วกลายเป็นว่าเราไม่กล้าลงคลิปของเราเลยค่ะ
ใช่ จริงๆพอเห็นเขาเต้นอย่างนั้นแล้วโปรโมทละครด้วยเรารู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ เราก็
เราก็คือมันแปลกมากเพราะว่า เป็นนักการเงิน
แล้วก็แบบปกติลุคนี่คือแบบนิ่งมากอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เต้นมา ยี่สิบสาม ปี
ใช่สมัยก่อนเป็นนักเต้นลีลาศอะไรอย่างเงี้ยเออสมัยแบบเด็กมาก
แสดงว่าก็เป็นเรื่อง เซอร์ไพรส์สำหรับเราเหมือนกัน ค่ะ
เราก็ตกใจเพราะตอนแรกเราก็เหมือนเออเขาก็เหมือนจะมาแบบมาดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ
พอไปถึงเขาเต้นเก่งกว่าเราอีกเลยอย่างเงี้ยเออเราก็ตกใจแล้วก็แบบอุ๊ยเราก็ไม่กล้าลงคลิปเราเลยค่ะ
เราก็เก็บไว้ดูเองดีกว่า
อย่าง feedback ที่เขาพูดถึงละครเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะคะ ก็กระแสตอบรับดีตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็อาจจะเป็นเพราะแฟนๆคิดถึงด้วย อ่าใช่แล้วก็รอคอย อ่า
แล้วก็คนก็ชมเยอะค่ะ เราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสมการรอคอยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็เราก็อยากเล่นบทแบบนี้มานานแล้วอะคือบทที่มันได้ได้ก้าวไปอีกขั้นของการแสดง
เราก็อยากขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวไม่ใช่แบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็เล่นบทนางเอกมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าก็เป็นนางเอกอีก
เรื่องนี้จะร้ายๆหน่อยคนคุณโนเขาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าแค่นี้ยังน้อยไป เขาบอกว่าแบบอืมตัวจริง
แต่ว่าแบบเออเราก็แบบเขาแซวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ขำๆไม่มีอะไร
เขาบอกทำไมยังดูไม่ดุเท่าตัวจริง อ่าก็ถือว่า happy ดี ค่ะใช่ก็
ก็ดีค่ะก็เหมือนแบบช่วยกันทำงาน เออ
กระซิบเรื่องสร้อยเนี่ยค่ะเห็นว่าแบบเป็น สร้อยซื้อเลยสิบกว่าล้านสิบห้า ล้าน โอ้ โอ้ ยไม่
อย่าไปพูดเรื่องตัวเลขขนาดนั้นเลยค่ะ มันจะฟังดูไม่ดี
แล้วก็แบบเหมือนของโลกด้วยพวกที่เป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เป็นมองความสวยงามดีกว่า

ไม่ค่อยบ่อยค่ะใช่ก็สมเหตุสมผล

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป๊าป๊าก็มีติงๆมานิดนึง
ใช่แต่ว่าป๊าป๊าเขาก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า

เห็นแตะไหล่กับแบบผิวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเหมือนเป็นศิลปะมากกว่าใช่

สวย ชินกับการถูกจับ

เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ

หมายถึงว่าจริงเราก็แบบเหมือนไปเที่ยวปกติ